กันยายนคุณพระพรคุณผู้ชมจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับ

เรือล่มในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้าวัดพนันเชิง

ว่าเราเพิ่งได้เจอแค่ศพของคนที่เป็นสามีเท่านั้น
แต่เมื่อวานนี้ฮะ น้ำมันลดในแม่น้ำเจ้าพระยา
เขาสามารถกู้เรือดึงเรือขึ้นมาได้
เราเจอศพของคนที่เป็นภรรยาแล้ว
สภาพศพก็เป็นไปตามระยะเวลาต้องบอกแบบนี้
นี่คือตอนที่ลูกสาวเรียกวิญญาณแม่กลับบ้าน

นฤมลจึงโชคกลับบ้านนะ บ้านเลขที่เท่าไหร่ บ้านเลขที่หนึ่งหกแปดทับหนึ่งหมู่สี่นะ
ลูกสาวเรียกวิญญาณแม่ให้กลับบ้านครับ
ร่างของท่านจมอยู่ใต้โครนในห้องเครื่องของเรือลากจูงครับ
เจ้าหน้าที่สูบน้ำแล้วก็โครนออกมานะครับพบว่าเป็นโครงกระดูก

เกือบสามเดือนแล้วนะนะครับ
เจ้าหน้าที่นำโครงกระดูกนะครับไปให้แพทย์ชนสูตรเบื้องต้น
ที่ท่าน้ำแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปฐุมธานีครับ
นางสาวสุพรรษาฤทธิ์ฉิมลูกสาวของป้า
ดีใจมากครับอย่างน้อยก็ได้เจอศพแม่
หลังจากรอมานานกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับ
น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยลดฮะ
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจกู้ซากเรือขึ้นมาได้สำเร็จแบบนี้

วันพรุ่งนี้จะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของแม่
ซึ่งตลอดระยะเวลาสามเดือนนะครับ
ที่ยังไม่เจอแม่เนี่ยคนอื่นอาจจะไม่รู้นะครับ

เธอกับครอบครัวเนี่ยออกเรือนะ
ออกเรือตามหาร่างของแม่อีกทางนึง
เพราะกลัวว่าร่างของแม่เดี๋ยวจะลอยน้ำไปเรื่อยหายไป
แต่ในใจลึกก็เชื่อว่าร่างของคุณแม่เนี่ย
ยังติดอยู่ในซากเรือเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะว่าครอบครัวและเธอเนี่ย ฝันว่าแม่มาหา
แม่มาหาแล้วภาพในความฝันนั้น
เห็นแม่ยืนอยู่ในเรือครับฟังเสียงลูกสาวเล่าครับ
ฝันว่าอยู่ในเรือพวกญาติพี่น้องในบ้านก็ฝันว่าอยู่ในเรือกัน ใช่ค่ะแต่ในความคิดหนูหนูก็คิดว่าอยู่ในเรือเลยอย่างเงี้ย จิตเราก็เชื่อว่า
มันจะอยู่ในเรือเหมือนกัน ใช่ค่ะ
เหมือนเขามาบอกว่า ลักษ

ประมาณว่าแม่มาบอกว่าอยู่ในเรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนพอเราหลับตา

แม้จะเจอเพียงร่างที่ไร้วิญญาณของแม่แต่ดีใจครับ
จะนำร่างของแม่ไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
แล้วช่วงเย็นของวันนี้นะครับมีพิธีรดน้ำศพ
แล้วก็ตั้งสวดอภิษฐรรมเป็นเวลาสามวัน
แล้วจะทำพิธีชาปนกิจ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ครับ
นี่ฮะเป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่เกิดเหตุเมื่อ
เกือบสามเดือนที่ผ่านมา
สองสามีภรรยานะคะอยู่บนเรือลำนี้นะคะ
แล้วก็เจอร่างของผู้ชายก่อน นะคะ ฮะ
ส่วนคุณป้า ก็เพิ่งจะเจอ ล่าสุดเนี่ย นี่ นี่นี่นี่คือ คุณป้านิรมน
นรมนท่านยืนอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยครับ
ยังไงก็ตามขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะฮะ